คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้ค่ะที่เกริ่นเอาไว้
เรื่องของนายจ้างสุดโหด
แล้วเธอหนีออกมาจนได้
ถูกทำร้ายร่างกายนานนับปี
เรียกได้ว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด
แต่ละอย่างที่เธอถูกทำร้ายเนี่ย

เล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วจะตกใจเราเองยังตกใจ
แต่เดี๋ยวจะให้ดูร่องรอยบาดแผลก่อน
คุณผู้ชมคะลองไปดูหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ตรงนี้นะ มีตรงนี้แล้วมีตรงไหนอีกพี่ ไอ้ตรงเนี้ยหนูไปโดนอะไร โดนกำแพง โดนเขาโดนเขาตี เขาอะไรตี พี่แต่หนูกลัวเขากลัวว่าเขาจะมาค้นบ้าน ไม่เป็นไรเขาอะไรเขาอะไรตีหนู หนูตายไปไม่มีใครช่วยนะ เขาตีกันนะ
นี่เขากะให้หนูตายเลยนะ คือคนที่คุยอยู่กับ
น้องคนนี้เขาเป็นเพื่อนบ้านคุณ
แล้วคือตัวลูกจ้างรายนี้

จะร้องไห้ท่าทีหวาดกลัวมาก
เพราะกลัวว่านายจ้างที่เป็นเจ๊คนนี้

นี่แหละค่ะคือเธอก็เลยบอกว่าเธอถูกทำร้ายสารพัดค่ะ
สายใหม่ต้องรอดเปิดเผยเรื่องนี้ออกมา
บอกว่าลูกจ้างสาวหลบออกมาจากขุมนรกในกรุงเทพ
ถูกเจ้หรือว่าเป็นนายจ้างเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง
ทำร้ายร่างกายเยี่ยงสัตว์นานนับปีเกือบพิการ
โดนสาดน้ำร้อนสั่งให้แลบลิ้นจุดแก๊สกระป๋องเผาปาก
สายไฟรัดคอจนสลบ
เตะให้ฟื้นแล้วรัดคอซ้ำ
จุดไฟเผาร่างกายใช้มีดฟันปาก
แล้วเอาแก๊สกระป๋องเผาอวัยวะเพศ
โอ้โหคุณนี่ถ้าเรื่องจริงน่าตกใจมาก
เธอตัดสินใจปีนหลังคาหนีออกมาค่ะ
พ่อของเธอกลัวไม่ปลอดภัยไม่กล้าไปแจ้งความ
เพราะทางด้านเจ๊เจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ที่เป็นนายจ้าง
อ้างว่าสนิทกับภูมิกับสนในพื้นที่
เลยตัดสินใจพาลูกสาวมาร้องขอความช่วยเหลือ

เช้าวันนี้คุณเอกพบเหลืองประเสริฐค่ะ

ไปร้องให้ขอความช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้ให้ดำเนินคดีกับนายจ้าง

ถูกระบุไว้ว่าอยู่แถวย่านภาษีเจริญ
เธอเล่าว่าเธอทำงานกับนายจ้างคนนี้ตั้งแต่อายุสิบหก
พ่อไปฝากไว้แต่ถูกทำทารุณกรรมเรื่อยมา

คบสามีอายุสิบเก้านายจ้างแจ้งตำรวจ
ให้มาจับสามีเธอข้อหาพรากผู้เยาว์
สามีถูกจับก็มารู้ว่าตัวเธอตั้งท้อง
ในจ้างออกเงินค่าคลอดให้แล้วก็ให้มาทำงาน

อ้างว่าต้องทำงานเพื่อใช้จ่ายเพื่อใช้หนี้ค่าคลอดของเธอ
พ่อเธอประสบอุบัติเหตุนายจ้างออกค่ารักษาให้
แล้วก็อ้างเป็นข้ออ้างในการให้เธอทำงาน

นายจ้างไม่พอใจก็จะทำร้ายร่างกาย
แบบนี้เรื่อยมาจนกระทั่งต้องมาขอความช่วยเหลือ

รวมถึงเรียกภูมิกับในพื้นที่มาสอบถาม
ตอนนี้รู้ตัวเจ้าของร้านรายนี้และนายจ้างรายนี้แล้วเตรียมพยานหลักฐานออกหมายเรียกมาสอบสวนตามขั้นตอนค่ะ